จะไปไหนมาไหนมาดูใช้ชีวิตลำบากนะคะ

เดี๋ยวนะร้านขายนมปั่นธรรมดานะ นะ ถูก
ใช่ค่ะแล้วเนี่ยคุณผู้ชมไม่รู้มันไปเกิดอะไรท่าไหน
แต่กล้องวงจรปิดภายในร้านจับภาพนาที
ตอนถูกปลาระเบิดไว้ได้ชัดเจนแปดลูกไปดู

เนี่ย

พวกเศษต่างเนี่ยมันปลิวมันฟุ้งมันกระจายเป็นแบบนี้

ลูกจริงนะคะเนี่ยคุณผู้ชมแล้วเนี่ย
จังหวะเนี่ยตอนสุดท้ายเนี่ยจะมีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยตะโกนพูดคำว่าโดนโดนไอ้ออย
คนที่ชื่อออยเป็นพี่ผู้หญิงเจ้าของร้านด้วย
นี่นะคะเกิดขึ้นที่ร้านขายนมปั่นในหมู่บ้านทานทองหนึ่ง
อยู่ที่ซอยวัดลาดประดุกที่นนทบุรี
แน่นอนว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเป็นไปตามคลิปภาพจากกล้องวงจรปิดเลย
เสียงดังสนั่นหวั่นไหวแบบนั้นน่ะนะคะ
สักช่วงเวลาประมาณสี่ทุ่มของวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมา
คุณออยเจ้าของร้านท่านเล่าแบบนี้ว่า
วันเกิดเหตุน่ะโอ้โหไม่รู้อีโนอีเน่หรอก

แล้วเธอก็นัดลูกค้ามารับที่บ้าน
ซึ่งร้านของเธอเนี่ยก็เปิดเป็นร้านขายนมปั่นแบบนี้แหละค่ะ
ระหว่างนั่งรอก็เนี่ยมีจังหวะที่ลูกค้าเนี่ยกำลังเข้ามาจะมาเอาของ
แล้วก็เห็นนะเห็นมีวัยรุ่นเนี่ยมันขี่จักรยานยนต์ผ่านไป

ตอนแรกเธอก็งงว่าเอ๊ะทำไมมาวนเวียนหน้าร้านเธอ

เสร็จแล้วเห็นวัยรุ่นกลุ่มนี้ขี่รถย้อนกลับมาครั้งนี้
ปลาระเบิดเข้าไปในร้านสามลูก
ก็เดาเอาว่าอาจจะเข้าใจผิดหรือเปล่า
คิดว่าลูกค้าของเธอเป็นคู่อริ
เพราะใส่เสื้อเนี่ยคล้ายกับช็อปของสถาบันแห่งหนึ่ง
เธอเองพยายามตะโกนบอกไม่ใช่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่คู่อริ
แต่กลุ่มวัยรุ่นดังกล่าวไม่ฟังค่ะ
พร้อมกับปลาระเบิดเข้ามาอีกรวมเป็นแปดลูก
เธอกับเพื่อนที่อยู่ในร้านแล้วก็ลูกค้าเนี่ย
โอ้โหวิ่งหนีตายหลบเข้าไปในร้านอย่างที่เห็นค่ะ
หนูยังยังแบบว่ายังใจสู้นะ
ยังไปยืนขวางประตูอะแล้วบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่อย่าอย่า
เขาก็คว่างลูกนั้นมาก็มาโดนที่เท้าเรา
ก็เลยได้วิ่งได้วิ่งหนีเข้าไป
ทีนี้แน่นอนค่ะตำรวจโอ้โหรวบได้ทันควันแล้วค่ะ
เพราะว่าผู้เสียหายเขาก็ไปแจ้งความกันด้วยนะคะ

เจ้าที่ตำรวจก็ไปพบค่ะว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นเยาวชน
เนี่ยเยาวชนอายุสิบห้าเองสามคนนะคะ
ทางด้านของร้อยตำรวจโทวรพันธ์เจริญวัยค่ะ
รองสารวัตรสอบสวนสพบางบัวทอง
ก็มีการพูดคุยนะคะบอกกับผู้สื่อข่าวของเราว่า
ผู้ก่อเหตุเนี่ยนะอย่างที่บอกว่าเป็นเยาวชน
ตอนนี้มีการทำประวัติแล้วก็สืบสวนขยายผลไปแล้ว
และยังเหลือสิบคนค่ะที่ก่อเหตุร่วมกัน
ตอนนี้แจ้งข้อหาไปก่อนเบื้องต้นทำร้ายร่างกาย

แล้วก็ต้องรอผลตรวจที่เกิดเหตุอีกครั้งนะคะ
แล้วก็ถ้าวัตถุที่ใช้เป็นวัตถุระเบิด
แน่นอนว่ายังไงก็โดนแจ้งข้อหาเพิ่ม

ข้อหาในเรื่องของกระทำให้เกิดการระเบิด
เป็นอันตรายแก่ผู้อื่นแล้วก็ทรัพย์ของผู้อื่น
แน่นอนว่าโทษค่ะจำคุกไม่เกินเจ็ดปี
ปรับไม่เกิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท

ก็ได้รับบาดเจ็บบริเวณเท้าขวา
ตอนนี้มีการไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลแล้ว
เดี๋ยวจะประสานเข้าให้ปากคำนะคะทีหลังค่ะ
โอ้โหนี่ขนาดพ่อแม่ของวัยรุ่นเนี่ยนะมายกมือไหว้ขอโทษ
แต่คือเรื่องราวหลังจากนี้การชดใช้เยียวยา
ค่าเสียหายต่างเขาก็ต้องรับผิดชอบด้วยเหมือนกันนะคะ